ปกติแล้วเมื่อเราเข้าไปทำงานในคอมพิวเตอร์ที่ผ่านมาคนไทยเอง
แต่ว่าปัจจุบันนี้คุณผู้ชมมีบริษัทซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่ของจีน
เขาคิดค้นโปรแกรมขึ้นมาใหม่เป็นของเขาเอง
แล้วก็ไม่แน่ว่าอนาคตเราอาจได้ใช้โปรแกรมของจีนในการทำงานเป็นลิขสิท
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
ที่สำนักงานส่วนใหญ่ของไทยใช้กันอยู่ค่ะ
ผู้ผลิตซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่จากจีน
มีการใช้งานในสำนักงานของรัฐบาลร้อยละเก้าสิบของสำนักงานรัฐทั้งหมดในจีน
ใช้ในองค์กรธุรกิจร้อยละแปดสิบเจ็ดของทั้งหมด
และใช้ในสถาบันการเงินร้อยละเจ็ดสิบของทั้งหมดค่ะ
ส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ สาม ดอลลาร์สหรัฐ เก้าสิบเก้า เซนต์
หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อเดือน
ราคารายปีอยู่ที่ สี่สิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐ เก้าสิบเก้า เซนต์ เฉลี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ถูกกว่าโปรแกรมที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันแน่นอนค่ะ
อยู่ในเมืองจูไห่มณฑลกวางตงทางตอนใต้ของประเทศจีนนะคะ
ซึ่งกำลังจะเข้าไปบุกตลาดไทยในเร็วๆนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราตามเข้าไปชมบรรยากาศในออฟฟิศด้านในกันค่ะ

ช่วยให้จัดย่อหน้าได้ง่ายขึ้นค่ะ
สามารถรองรับการนำเสนองานรูปแบบวิดีโอได้
และเปิดโอกาสให้นักพัฒนาอิสระ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างผลงานได้ค่ะ
ช่วยให้หาข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้น

สำหรับทำงานในที่มีแสงน้อยด้วยค่ะ

ความคล้ายคลึงกับโปรแกรมสำนักงานเดิม

รวมไปถึงการนำของลิขสิทธิ์แท้ราคาถูกเข้ามาจะ
ภายในระยะเวลา สาม ปีค่ะ
หมายตอนนี้ต้องการให้คนไทย
ได้ลองใช้โปรแกรมเวอร์ชั่นภาษาไทย
และเปรียบเทียบกับโปรแกรมเดิมที่ใช้อยู่

รวมถึงยังวางแผนจะเน้นทำตลาด

ปัจจุบันประเทศไทยยังมีการใช้โปรแกรม

ในการเข้ามารุกตลาดไทยโดย
บริหารคาดว่าจะนำโมเดลการแก้ปัญหา
ที่เคยเกิดขึ้นในจีนมาใช้ค่ะ

ส่วนหนึ่งด้วยการช่วยเหลือและสนับสนุน

เป็นการสะท้อนถึงความตั้งใจจริงของรัฐบาล
ในการปราบรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเด็ดขาด
เพื่อสร้างการแข่งขันที่ถูกต้องในตลาดโลกค่ะ